ต่อกันที่สาวฮอตแห่งวงการเพลงกันบ้างดีกว่านะคะจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ
โดยเฉพาะหนุ่มเนี่ยตามขายขนมจีบกันไม่หวาดไม่ไหวเลยสำหรับสาวน้อยวันเดอร์เฟรมนั่นเองค่ะ
แล้วคือเวลาออกงานแต่ละทีคุณดูสิเปรี้ยวซ่ากากันไหมจ๊ะ
เล่นใหญ่ไฟกระพริบสุดนะฮะมาสวยเด่นทุกงานเลยนะคะ
สวยขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดนี้เก๋ขนาดนี้บอกเลยว่าคุณพ่อเนี่ยห่วงมากตามติดตลอดด้วยนะจ๊ะ
พ่อเนี่ยถึงขั้นไม่ให้ไฟเขียวนะให้เมฆจีรกิจตอนนี้ที่มีกระแสข่าวว่าเออน้องเนี่ยกิ๊กกักกันอยู่
ไม่ให้เลื่อนจากเพื่อนมาเป็นแฟนข่าวนี้จริงหรือเปล่าไปฟังน้องวันเดอร์เฟรมกันหน่อยจ้า
คุณพ่อจริงดุไหมคะหรือว่าห่วงไหมเอ่ย

ค่ะ พ่อก็ใจดี

แอบถามพ่อ

คุยขอดูอีกสักพักนึงก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยพามาแบบแนะนำเนาะ

จริงก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กแล้ว แหมคุณพ่อนี่เท่จริงเลยนะคะแต่ถามตรงแบบนี้คุณพ่อก็ไปไม่เป็นเหมือนกันเออ